อีกหนึ่งสาวค่ะที่ปีใหม่เนี่ยจะต้องมาอัปเดตชีวิตของเธอกันหน่อย
หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยฝ่ามรสุมแบบหนักหน่วงเหลือเกิน
สำหรับเอมมี่อมลวันนะคะคุณผู้ชม
ใครจะไปคิดว่าสาวเซ็กซี่แบบเธอเนี่ย
ต้องหาเงินตัวเป็นเกลียวเพื่อมาประกันตัวเอง
เป็นหลายคดีเรียกได้ว่ากว่าแปดสิบคดีคุณ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวมาสวัสดีปีใหม่บันเทิงไทยรัฐคือคิดถึงกันอยู่ตลอดเลยนะ
พร้อมกับเปิดอกถึงประสบการณ์แสนแย่ว่าเธอเนี่ยเคยโดนผู้ชายคว่ำจานข้าวต่อหน้า

เสียความรู้สึกมากค่ะจนต้องโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย
เธอบอกว่าอยากกลับไปมีแฟนเป็นผู้หญิงอีกครั้งอันนี้เธอโพสต์เองเลยนะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องอัปเดตกันหน่อยก็คือคดีโกงแชร์ที่ค้างคา
และการหาเงินอันนี้ต้องหาเงินอีก
ก่อนหน้านี้หาเงินประกันคดีใช่ไหมอันนี้ต้องหาเงินอีกล้านห้าค่ะ
เพื่อมาจ่ายค่าอีเอ็มเพื่อปลดล็อกอิสรภาพให้กับตัวเอง

ทำร้ายร่างกายเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอมมี่ไปใส่ร้ายเขาคือ

เขาก็โมโหก็ทุ่มจานข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วข้าวมันก็กระเด็นโดนเอมมี่หมดเลยแล้วเราเลยมีความรู้สึกว่า
เฮ้ยครั้งแรกในชีวิตเพราะว่าเราอยู่กับฮาเวิร์ดมาสิบเอ็ดปี
ก็ไม่เคยเจอแล้วไม่ค่อยคบธอมเพราะว่ามีเพื่อนเป็นธอมเยอะ
แต่ถ้าเป็นเลสเบียนนึกภาพออกมาก็เหมือน
ก็เหมือนผู้ชายกับผู้ชายเขาคบกันเป็นเกย์อะไรอย่างนี้
คือมันก็มีน้องผู้หญิงที่เขาแบบรักเราจริงอะ
แล้วก็รอเอมมี่มาหลายปีมาก
คือก่อนหน้านี้เอมมี่เคยคบกับผู้หญิงใช่ไหมคะ
แล้วน้องเขาก็เข้ามาช่วงที่เอมมี่มีแฟนอยู่อะไรอย่างนี้
คือพอเขารู้ว่าเลิกกันเขาก็รอเอมมี่มาสี่ปีแล้วอะ

โสดครับว่างครับอยากเอาออกก็ต้องจ่ายล้านห้า
ก็ถ้าจะมีใครมาช่วยหนูก็ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นเอมมี่เนี่ยไปไหนไม่ได้เพราะมีเครื่องนี้อยู่นะคะ

หรืออีกหนึ่งวิธีค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือการพิสูจน์ตัวเองว่าเธอเนี่ย
ไม่ได้ผิดในคดีช่อกงจริงก็จะสามารถปลดเนี่ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ก็ยังต้องรอคดีความอีกหนึ่งคดี
แต่สำหรับเรื่องความรักเปิดใจสุดฤทธิ์ว่าไม่ทอมนะไม่ต้องเป็นธอม

ความรักสมัยนี้ก็มันไม่ได้จำกัดแค่เพศอายุหรือว่าวัยนะคะ
ก็นั่นแหละความรักก็ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ดีนะ